สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิสาและคุณชนะค่ะ
เอาละครับมาเจอกับพวกเราแบบนี้นะครับแน่นอนคุณผู้ชมก็ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราด้วย
จะได้ไม่เหงาในช่วงบ่ายแบบนี้ประเด็นไลน์ของเราในวันนี้นะฮะ
หน้าแรงปีนี้จะแห่อะไรดีถ้าไม่ใช่แมว
คุณผู้ชมพอได้ยินแบบนี้แล้วตกใจโอ้โหมันแรงที่ไหนแล้วคุณชนะหลายที่ก็ตก
แต่ว่าหลายที่เขาก็แรงไง ถูกต้องแล้ว
ทำไงกันดี อาจะแห่อะไรกันมาคุณผู้ชมคะก็เป็นความเชื่อแล้วกันยังไงส่งเข้ามาทางช่องทางไลน์
บางคนบอกว่าไม่แห่แมวแล้วแห่เมียเลย
อุ้ยแห่ทำไมเมียจะช่วยได้เหรอ เทวดาได้ตกใจทำฟ้าฝนหล่นลงมา
ถ้าทำอย่างนั้นได้ดิฉันว่าคงน้ำท่วมไปแล้วล่ะค่ะ
เออเอายังไงส่งกันเข้ามาแล้วกันคุณผู้ชม
แต่เรื่องที่เราอยากจะส่งอยากจะบอกให้กับคุณผู้ชมนี้นะคะ
ก็คือเรื่องราวของการเตรียมเปิดภาคเรียน
ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกแล้วนะคะว่าสิบสี่มิถุนายนนี้
เดี๋ยวเตรียมเปิดเรียนกันดีกว่าน้องหนูอยากไปเรียนแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่
น้องหนูอยากไปเรียนหรอกนะคุณครูเองก็อยากสอนแล้ว
ผู้ปกครองก็อยากให้เปิดเรียนแล้วล่ะฮะ มากหลายคนบอกอย่างนั้นเลย
นางสาวตรีนุษเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่การท่านนี้แหละค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวนะบอกว่าวันจันทร์ที่สิบสี่มิถุนายนนี้จะเปิดเทอมเต็มรูปแบบแล้ว
แต่ก็ให้แต่ละโรงเรียนจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมแบ่งเป็นห้ารูปแบบด้วยกันนะคุณชนะ
เอาละครับเรื่องความปลอดภัยก็มีความสำคัญนะครับ
ครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ได้ลงชื่อ
พร้อมฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อแล้วเนี่ย สามหมื่นสามพัน คน
ตอนนี้ฉีดไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ทันในการเปิดเรียนก็คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ
ทีนี้มีข่าวดีนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดภาคเรียน
อย่างที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะผู้ปกครองบอกอุ้ยดีใจมากเลยเพราะโรงเรียนหนองไผ่อำเภอหนองไผ่เนี่ยประกาศงดเก็บค่าเทอม
คือสำหรับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก เนี่ยบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่าเทอมสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพัน
ที่จะเปิดเรียนกันวันจันทร์หน้านี้แล้วถือว่าเป็นการลดภาระของผู้ปกครอง
ซึ่งนางสาวอารีรัฐชูรวงซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไผ่
ลงนามคำสั่งนี้ด้วยตัวเองเลยนะผู้ปกครองดีอกดีใจใหญ่เลยค่ะ
คือทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปนะครับแล้วก็ถามว่าประกาศนี้มันจริงใช่ไหม
คือทางผอเองก็ตอบมานะครับว่าเนี่ยเป็นคำสั่งจริงแต่อย่างนี้ละกัน
ไม่ขอให้สัมภาษณ์ก็คือประมาณว่าไม่สะดวกที่จะขอพูดผ่านทีวี
ให้ฝากทีมข่าวของเราเนี่ยมาบอกกับคุณผู้ชม
ลงนามกันไปแล้วนะคะรู้กันไปแล้วยังไงก็ตามนะ
ก็เชื่อมั่นว่าบุคลากรทางการศึกษาแต่ละท่านคุณครูแต่ละท่านก็คงเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่
ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งการเรียนการสอนด้วยเด็กเองก็เตรียมพร้อมด้วยการหยุดนาน
นะเดี๋ยวลืมไปเรียนกันเถอะเคารพทงชาติกันหน่อยละกัน
คือผู้ปกครองเฮมากกับข่าวนี้ ลูกจะได้ไปเรียนสักที
อยู่บ้านสอนลูกไม่รู้จะสอนยังไงแล้วไม่รู้จะเรียนวิชาอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวสิบสี่
มิถุนายนเตรียมพร้อมกันให้ดีค่ะ
อย่าลืมส่งข้อความไลน์มาคุยกันด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดตามต่อกันนะครับ
เรื่องของผีป๊อบ ผีปอบนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้มีความคืบหน้าที่มาชวนขนหัวลุกกัน
จะเป็นยังไงบอกเลยนะช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากจะแห่อะไรนอกเหนือจากการแห่แมวไปขอฝนส่งกันมานะครับ

ใช่แล้วค่ะก็เป็นคำถามชวนคุยกันยามบ่ายแก้ง่วง
จากดูข่าวฟังข่าวจากเราไปด้วยนะจ๊ะ
เรื่องหนึ่งที่หลายคนก็อยากจะรู้เพราะว่าเดี๋ยววันที่๑๒
คือจันทร์หน้านี้แล้วจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ลงทะเบียนกันแล้ว
กับเรื่องราวของโครงการคนละครึ่งเฟส๓

ว่าใครที่ใช้คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองอยู่

ฉันเคยใช้ได้แล้วเดี๋ยวเขาโอนเงินให้เรา

รอบนี้นะจ๊ะต้องลงทะเบียนใหม่พร้อมกันค่ะ
ไปดูเงื่อนไขรายละเอียดกันค่ะ

เตรียมเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้ว
ทั้งหมดไม่เกินสามสิบเอ็ดล้านคน

ว่าสามสิบเอ็ดล้านคนนี้ใครบ้าง
แบ่งเป็นผู้ที่เคยรับสิทธิ์เฟสหนึ่งเฟสสองแล้วสิบห้าล้านสิทธิ์

ส่วนเฟสที่สามที่จะเปิดใหม่นี้นะคะ
สำหรับสิบหกล้านสิทธิ์นะคะที่จะลงทะเบียนใหม่เลย

ภาษาไทยไปเลยคนละครึ่งแบบนี้

สะกดง่ายเข้าใจง่ายเข้าไปแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ
ล้านคนที่จะได้สิทธิ์ต้องลงทะเบียนทุกคน
แม้ว่าคุณจะเคยใช้สิทธิ์เฟสหนึ่งเฟสสองมาแล้วก็ตามนะ
ต้องกดลงพร้อมกันวันที่สิบสี่มิถุนายน
เริ่มหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านทางแอปเป๋าตังแอปที่เรารับเงินนี่แหละนะคุณผู้ชมย้ำนะย้ำตรงนี้ว่าทุก
คนที่ต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ว่าจะเคยมาใช้แล้วหรือว่าคนที่จะใช้ใหม่เนี่ยนะต้องกดรับสิทธิ์เพราะไม่อย่างนั้นแล้วกระทรวงการคลัง
ก็จะไม่โอนเงินให้นะถือว่าชวดนะแต่ไงต้องทำตามกติกานะคะ
ส่วนสิทธิ์ที่จะได้นะครับจากภาครัฐร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบสำหรับอะไรบ้าง
ค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและค่าบริการ
นวดสปาทำผมทำเล็บค่าเดินทางโดยสารบริการขนส่งสาธารณะ
หรือว่าขนส่งมวลชนสาธารณะ
ยกเว้นก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล
เครื่องดื่มแอลกอฮอลยาสูบอันนี้รัฐเขาไม่สนับสนุนนะจ๊ะ

ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นี้นะจ๊ะ
ซึ่งเงิน สามพัน บาทถามว่ามาแบบไหนแบ่งเป็นสองงวด
งวดแรกก็ครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน
งวดที่สองอีกพันห้าตุลาคมถึงธันวาคมนะจ๊ะ

สมกันใช้ได้ถึงธันวาคมหกสี่นะครับ
นี่นะก็เป็นโครงการที่รัฐช่วยเหลือประชาชน
แบ่งเบาหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ยังไงให้ตังค์มาใช้เราเราก็ต้องใช้ประหยัดด้วย

แล้วมันมีเงื่อนไขในการใช้เราออกครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่งช่วยกันนะคะ

ในไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยตอนนี้มีอะไรน่าสนใจ

โอ้โหเพียบเลยไลฟ์เฟซบุ๊คผมเปิดดูตลอด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์
ใช่ถูกไหมแต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมไลฟ์ที่กำลังแชร์กันล่าสุด
วันนี้สดร้อนแล้วเป็นอะไรที่หือหามากคือ
อาจารย์เผ่าทองทองเจือคุณชนะ
อาจารย์ที่มีความรู้เรื่องของตำนานเรื่องของเก่าโบร่ำโบราณ
ออกมาไลฟ์ขายวัตถุโบราณและของสะสมเหล่านี้
ครับคุณดูค่ะสวยทั้งนั้นเลยแหวนหยกบังเอย
แล้วก็แหวนอะไรเก๋ที่เป็นของโบราณที่อาจารย์สะสมมาหลายปี
เอามาไลฟ์ขายผ่านเพจของอาจารย์
ว่าเปิดตำนานกะเพราทองทองเจือนี่แหละคุณผู้ชม
มิถุนาตอนหกโมงเย็นอาจารย์บอกโอ๊ยมาไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวล่วงหน้าเลยนะ
แต่คนก็ดูแล้วก็แชร์กันเยอะมากนะคุณ
ให้ความสนใจกับสมบัติอันล้ำค่าที่อาจารย์สะสมมามากมาย
คือจะบอกแบบนี้อาจารย์เนี่ยแกเป็นคนที่รักในการอ่านหนังสือ
แล้วก็มีความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์เป็นอย่างดี
แล้วของสะสมของแกเนี่ยโอ้ยเชื่อใจได้
แล้วของแต่ละอย่างเป็นของหายากจริง
หลายคนที่สะสมของเก่าก็ ก็รู้แล้วก็ชื่นชอบเลย จะรู้กันดีอะ
พอเห็นแบบนี้อยากจะจับจองเป็นเจ้าของ
อาจารย์บอกนะว่าจะไลฟ์สดแบบนี้ไปเรื่อย
จะเริ่มนะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดมิถุนายนเวลาหกโมงเย็น

แต่ถ้าจะไลฟ์ขายจริงก็รอติดตามในเพจเปิดตำนาน
กับอาจารย์เผ่าทองทองเจือกันแล้วกัน
นะคุณผู้ชมอาจารย์บอกว่ามีผ้าเก่าอะ

อาจารย์บอกขายวันละสิบผืนเนี่ยยังไงก็ไม่หมด
นะคะคนชอบนี่ดิฉันว่าตาโตเลย

แล้วแต่ละชิ้นก็มีความหมายมีตำนานนะเห็นไหม
นี่เป็นเครื่องเงินบ้างเอ่ยเป็นของที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็น
แต่จะเท่าไหร่อันนี้ต้องรอลุ้นเหมือนกัน
เพราะว่าของเก่าของโบราณก็ถือเป็นของมีราคาอาจจะมีราคาสูง
หรือถ้าอาจารย์อยากจะให้แต่ละคนไปครอบครองบ้าง
ก็อาจจะเป็นราคาที่เราสามารถเอื้อมถึง

เป็นเหมือนเอาไว้ใส่อาหารนะของ
คุณนึกภาพดูฮิ้วอันนี้ไปเดินตลาดน่าจะเท่นะ
คนมองไปแถวเลยอะแต่ว่ากูจะกล้าถือไปเหรอของโบราณ
แต่แล้วแต่สินค้าแต่ละอย่างไม่ใช่สินค้าสิ
ของแต่ละอย่างที่อาจารย์แกเอามาให้ดูเนี่ยโอ้โหเป็นของเก่าแก่โบราณน่าสนใจนะจ๊ะ มีคุณค่าค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับบอกเลยว่าแหม่หนุ่มสายเปย์
ต้องดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะ จะเซอร์ไพรส์สาวทั้งทีต้องทำให้โลกนี้จำกันไปเลย แบบไหนลองทำแบบนี้ดูไหม ทำไมอะคะ โอ้โห
นี่ Happy Birthday to you.
แฮปปี้เบิร์ตเดย์น้องจอย แล้วน้องจอยเห็นยังอะ
คำถามคือจอยไหน เอ้ย
เอ้าในประเทศไทยเรามีหลายจอยนะ เขาก็มีภาพอยู่นั่นไงคุณชนะ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันไอ้จอยไหน เออยังไงยังไงถามว่าป้ายนี้ไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ป้ายนี้อยู่แถวริมถนนวัดไผ่โรงวัวที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ใครผ่านไปแถวนั้นก็คงเห็นเลยนะป้ายหราริมถนนเลย
คือป้ายนี้ตอนนี้ที่เห็นกันทั่วประเทศเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาขับผ่านตรงนั้นนะ
แต่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลไง นี่ไทยรัฐไทยรัฐนิวโชว์
เราเองเห็นก็เลยเอาไปแชร์ต่อแล้วตอนนี้เพจไทยรัฐนิวส์โชว์ก็เอาขึ้นไปแล้วด้วย

เพื่อให้แฟนคลับน้องจอยได้กระจายข่าวต่อ
เพราะเรามีข้อสงสัยว่าน้องจอยรู้ตัวยัง
นั่นน่ะสิ ว่าตอนนี้น้องจอยเนี่ยดังไปทั่วประเทศแล้วนะ
เฮ้ยบอกจอยไหมอะจอยเขาจะว่ายังไงอะ
คือมันไม่รู้ไงว่าเรื่องการเซอร์ไพรส์แบบนี้จะชอบหรือเปล่า
บางคนอาจจะแบบอุ๊ยดีใจชอบบางคนอาจจะแบบ อย่าไปบอกใครเขาอาย
อะไรแบบนี้ นั่นน่ะสิตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องจอยรู้หรือยัง
เอาเป็นว่าถ้าน้องจอยดูอยู่น้องจอยไลน์มาคุยกับเราหน่อยนะ
หรือไม่ก็คนที่ทำป้ายนี้ถ้าคุณคิดว่ามันยังไม่ทั่วประเทศพอ

เดี๋ยวเราจะโปรโมทให้ใหญ่เลย แล้วมีป้ายน้องจอยขึ้นหน้าตึกไทยรัฐเลย ลงให้เลย
นี่ขึ้นตรงคู่กัดสะบัดข่าวเราเลยด้านหลังนี้เลยได้
นะอันนี้คือสายเปย์ต้องเปย์ให้สุด
ถูกไหมคุณผู้ชมลองดูไหมคะ
เผื่อว่าน้องจอยจะประทับใจทราบซึ้งน้ำตาไหลก็เป็นได้
นี่คุณสามีคุณยังสนใจเลยเห็นว่าจะไปซื้อป้ายโฆษณาให้น้องจอย
ขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาอย่างนี้ เมื่อวานนี้ใครติดตามรายการของเราจะรู้ว่าเราคุยกันเรื่องปอบ
เรื่องผีปอบน่ะตามตำนานความเชื่อแล้วเราก็ได้โฟนอินพูดคุยกับพี่ติ
คุณกิติศักดิ์นักข่าวภาคสนามของเราคืออยู่ที่อุดรธานี
ไปพูดคุยกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ
ตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะคุณผู้ชม
ทางทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ที่ถูกกล่าวหาเลยนะ
จะไปหาเขาจะไปถามเขาหน่อยว่าเป็นยังไงเอาไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
เนี่ยไปถึงก็นะไปคุยกับคุณยายไปคุยกับญาติญาติแล้วค่ะ
บอกว่าเนี่ยคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบน่ะอยู่ไหมคุณยาย
ยายบอกโอ๊ยไม่อยู่หรอกญาติญาติเนี่ยพาไปหาพระเพื่อขับไล่ผีปอบ
เอ้า ไหนตกลงเป็นปอบจริงเหรอทีนี้คุณยายหรือว่าญาติญาติเดี๋ยวก็ให้ข้อมูลบอกว่า
คุณแม่เองก็เชื่อว่าลูกสาวน่ะเป็นปอบเพราะมีอาการแปลกค่ะ
แปลกที่ว่ายังไงบ้างยังไงบางทีปวดท้องบางทีแลบลิ้นปลิ้นตาตะโกนด่าคนอื่นไปทั่ว
บางทีนะแม่เอาน้ำมนต์ให้ดื่มแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้แต่ลูกสาวก็เหมือนขัดขืนไม่ยอมดื่มเลย
บางครั้งพ่อพ่อแม่ก็จะเอาพระเครื่องมาให้คอ ก็ขัดขืนอีก
คือปกติแล้วถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะไม่ปฏิเสธอะไรถูกไหมแม่เลยบอกว่า
แบบนี้น่าจะเป็นอาการผีปอบแล้วก็เป็นแบบนี้มา สี่ห้า ปีแล้วคุณชนะ
นักข่าวของเรานะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับคือเราโฟนอินไปหาคุณติเมื่อวานใช่ไหม
แล้วก็ตามต่อถึงเรื่องของตัวลูกสาวเขาน่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนก็คือคุณเพ็ญจันทร์นามสมมุติ
ก็คือตอนนี้เราเนี่ยขออนุญาตสงวนนามสกุลเขาเอาไว้เนาะ รู้แต่ชื่อว่าเพ็ญจันทร์ก็พอละ
ตอนนี้เขาไปรักษาตัวที่วัดอยู่ฮะซึ่งตัวคุณเพ็ญจันทร์เองก็บอกว่าตนเองไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะ
เคยไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้เจอว่าเป็นอะไรก็คือปกติดีแต่ก็มีอาการหน้ามืดควบคุมตัวเองไม่ได้บ้าง
จนชาวบ้านบางคนเนี่ยก็เขาหาว่าเธอน่ะเป็นปอบ อย่างที่ออกข่าวไปก็เลยมาหาพระอาจารย์ที่นี่ที่วัดป่าประเสริฐธรรมแห่งนี้ให้ช่วยรักษา ค่ะ
เพราะเคยรักษาแล้วหายเธอว่าอย่างนั้นซึ่งพระอาจารย์เองเขาก็รักษาด้วยการให้ดื่มน้ำมนต์ทำสมาธิสวดมนต์ให้จิตใจสงบเธอบอก
แบบนั้นนะครับ แล้วคุณผู้ชมความคืบหน้าก็มีคือว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณเพ็ญจันทร์เนี่ยจะกลับมาที่บ้านแล้วทางผู้สื่อข่าวของเราก็จะคอยอัปเดตข้อมูล
เป็นยังไงมีปอบจริงหรือไม่
ยังไงก็ตามเชื่อแน่ว่าเย็นนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
จนถึงไทยรัฐนิวโชว์คุณจะได้ทราบความคืบหน้าเรื่องนี้

บางคนถูกกล่าวหามันทำให้ชีวิตเขาเดือดร้อน
จะได้เคลียร์กันไปเลยว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่
เรื่องของปอบคุณรู้จักไหมปอบเอาจริง
เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้มีอยู่จริงไหม คือปอบบางคนก็บอกว่ามันมี
หลายประเภทนะ ผีปอบทำยังไงโอ้โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอะงงงงงง งงเลย งงคุณ งงเลยคุณงงเลย อ๋อเหรอ คุณคะดิฉันไม่งงแต่ดิฉันรู้สึกเสียเวลามากเอางี้เอาแบบเป็นข้อมูลสาระจากทางนักวิชาการดีกว่าถ้าจะปลอบแบบนี้เนี่ยโอ้ยเสียเวลามากเลยคุณผู้ชมค่ะ ไปดูเรื่องราวของผีปอบหน่อยที่คุณบอกว่า ยังไง

นี้ถูกไหมเยอะมากขนาดนั้นนะ เอาไปดู

หอบเชื้อนี่คงจะเป็นลักษณะเหมือนสืบทอดกันมาในตระกูลของตัวเอง
โอ้ก็มาเป็นวงตระกูลว่าอย่างนั้น

แล้วก็มีปอบเร่ร่อน

อาจจะอยู่ใต้สะพานลงสะพานลอยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่ใช่คนเล่ร่อน
ยังมีอีกมีปอบมนต์หรือว่าปอบยักษ์

บอกว่าเป็นปอบที่เกิดจากคนเรียนคุณสัยมนต์ดำและทำผิดครู หรือ นั่นไง
คนอีสานเขาเรียกว่าคลำ เออคลำคลำคือทำไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม แล้วนอกจากนี้ยังมีอีก ปอบแปลกหน้า อุ้ยเหมือนคนแปลกหน้าก็มีปอบแปลกหน้าด้วย ก็คงจะเป็น
ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเข้ามาทักทายไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงเขาบอกว่าเป็นปอบเจ้าเล่ห์ชอบป้ายความผิดให้

จากปอบเท่าไหร่เนอะ เรื่องที่เราเล่าไป ถือว่า เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยละกันนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อที่มีมานานของชาวอีสานหรือว่าของคนไทยนะคุณผู้ชมฟังหูไว้หูแล้วกันคุณ ผู้ชม โอ้เนาะ เล่าเรื่องความเชื่อ
คือเขาก็มีความเชื่อมาแบบนี้เราก็เล่าสู่กันฟังกันเนาะอีกหนึ่งเรื่องที่เขาว่าเป็นความเชื่อ
ช่วยให้ฝนตกได้ ก็คือเรื่องของการแห่นางแมวแห่นางแมวขอฝน
แต่ว่าหลายพื้นที่เขาก็มีการแห่อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขายังไงอย่างเช่นแห่ประหลัดขีกค่ะ
คุณเคยเห็นเคยได้ยินหรือเปล่า เคยเห็นประหลัดขิก เคยเห็น ฉันก็เคยสิ เอ้า
เคยเห็นตามทั่วไปเยอะเลย ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูที่นี่อีกที่หนึ่ง
ประหลัดขีกมีแต่รถสิบล้อ เดี๋ยวสิใจเย็นเย็นเพราะว่างานนี้มันคืองานใหญ่มาก
นะคะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่หมู่หก
คุณใจเย็นใช่ไหมดิฉันบอกพี่กัดก่อนอยู่ที่ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
มันคือประหลัดขีกที่ชาวบ้านเขากำลังจะปั้น
แล้วคุณเอาลองเดาซิเขาจะปั้นขนาดใหญ่เท่าไหร่ สักอุ้ยเม็ดสักเม็ด
ถูกถูกเก่งเก่ง

อย่างนี้เลยกลางถนนเลยค่ะ ค่ะ คุณชิสา
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกประหลัดขีกแล้ว ประหลัดขีก เรียกว่า
นี่ฉันนึกว่าจะเรียกผู้ว่าคีก ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่ กว่าประหลัด มันใหญ่ มันใหญ่ อะ
เออคือชาวบ้านพอปั้นเสร็จนะเขาก็ทำพิธีขอฝนจากการปั้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วทำยังไงต่อไหนก็ทำแล้วต้องให้โลกนี้รู้
ก็ถ่ายรูปลงโซเชียลทำให้กลายเป็นกระแสฮือฮา
ทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยผมว่าตอนนี้ต่างชาติเริ่มดูเราแล้วนะ

ทีนี้ทีมคู่กัดสะบัดข่าวของเราก็ไม่รอช้าส่งทีมงานลงไปไปถามถึงเหตุผลในการสร้างประหลัดขีกยักษ์แบบนี้
ชาวบ้านรีบให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าที่ผ่านมาแหมคุณนักข่าว
ทีนี้ฝนมันไม่ตกต้องตามฤดูกาลชาวนาจะทำนาก็ไม่มีน้ำ
จะรอฝนก็หมดหวังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่อ้าวทำพิธีตามความเชื่อโบราณแล้วกัน
ประหลัดขิกยักษ์ขึ้นมาเลยแล้วก็ขอฝนกันตรงบริเวณถนนนี้ตรงนี้เลยล่ะค่ะ
เอาล่ะมันเรียกได้ว่ามาครบนะ
อะไรครบอะเอาจริงครบครบสัตว์ส่วนของมัน

ก็เป็นความเชื่อเรื่องของการใช้ประหลัดขิกขอฝน
อาจจะอาจจะแปลกนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้ยิน
จะได้ยินบ่อยคือแห่นางแมวขอฝนไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีอีกที่หนึ่งที่พิศนุโลกบ้านคุณชนะเลย

เขาที่ที่ต้องทำแบบนี้เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าให้รอฝนอะ
กลัวว่าผลผลิตที่ปลูกไว้มันจะเสียหายซะก่อน
ก็เลยต้องออกมาแห่นางแมวครับ
เป็นบรรยากาศของการแห่นางแมวคุณดูแมว
แมวที่มันอยู่ข้างในห้องในตะก้าในฉลอมเนี่ยนะคะ

มันเป็นแมวตุ๊กตานะคุณผู้ชมครับ
เป็นการแห่นางแมวของชาวบ้านหมู่สองกับหมู่สาม
ตำบลมะตูมอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านบอกตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่นี่ยังไม่มีฝนสักหยดเลยคุณชนะ

ข้าวที่อยู่นอกเขตชลประธานเนี่ยมันจะเสียหายแล้ว

ฉลอมไว้แบบนี้แล้วก็ช่วยกันแบกแห่รอบหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านเลย

แมวเรียกฝนกันแล้วเราพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าเหมียวกลัวฝนกันบ้าง
งานนี้เจ้าของของมะเหมียวมีวิธีการรับมือยังไงทีมงานจัดมาจ้า
เรื่องไหน เห็นไหมอยู่กับฉันนั้นสุขใจ บ้านเรามีทุ่งนา เธอน่ะหิวไหม อยากกินอะไรฉันจะทำให้เธอกินได้ทุกอย่างแม่เราคง โอ้ยเอ็นดู น้องเมียวใส่ชุดกันฝนสีชมพูหวานหวาน
แต่รู้หรือไม่ว่าเจ้าเหมียวตัวนี้ตัวผู้ค่ะคุณชนะ
ถ้าเป็นคุณใส่ชุดกันฝนสีชมพูหวานที่คุณจะชอบไหมคะ
คือถ้าผมไม่ชอบผมก็เลือกที่จะอยู่บ้านได้

แต่เจ้าแมวตัวนี้มันเลือกที่จะอยู่บ้านไม่ได้

ดูหน้ามันดิอะ
ก็คงกำกลืนฝืนทนอยู่

อยากไปไม่เท่าไหร่อยากใส่ไหม

ผมว่าเจ้าของเขารักแมวผมเองก็เป็นธาตุแมวเหมือนกัน
เวลาไปไหนมาไหนเราก็อยากจะไปกับมัน
ตอนนี้ผมซื้อกล่องมาแล้วเป็นกระเป๋าเป้เลย

สะพายไปด้วยเข้าห้องน้ำก็พามันไป

คุณก็บังคับมันอีกแล้ว
แต่เข้าใจคนรักแมวเขาก็เอ็นดูแบบนี้นะคะ
เรื่องของการแห่นางแมวก็ผ่านไป

ไปดูเรื่องราวของผัวเมียกันหน่อย

คุณชนะคุณยังอาจจะยังไม่มีภรรยา
แต่ว่าดิฉันเชื่อว่าคุณมีประสบการณ์

บางทีการอยู่เป็นคู่กันมันก็ต้องมีการให้คะแนน

เขาว่ากันว่าชีวิตคู่มันก็เหมือนการเรียน

เราไปดูคู่นี้เขาสิว่าเขาให้คะแนนกันยังไง

เป็นนักเรียนนะ เราก็แต่งงาน
อยู่กินกันมาตั้งนานแล้วนะ ว่าสอบผ่านในการใช้ชีวิตคู่กันบ้างไหม?
สอบผ่านให้เกรดกูประมาณเท่าไหร่ สองจุดห้าไป เฮ้ยทำไมได้น้อยจังอะ ก็ไม่มีคะแนนเก็บ คะแนนเก็บอะไรวะ ก็ไม่ทำการบ้านเลยอะก็ไม่ทำการบ้านเลยอะ มา พูดอย่างนี้มันท้าทาย สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมล่ะ ได้ยินไหม

แหมพอให้การบ้านแล้วไม่ยอมทำ
แล้วพอเกรดออกมาแล้วโวยวาย
ที่รักจ๊ะไม่ว่าเราจะผ่านมากี่สนามสอบ
คำตอบมันก็คือเธอนะจ๊ะ
โอ๊ยก็ดีแต่พูดดีแต่พูด

นั่นไงมันก็อย่างนี้ไง
แต่เอาจริงมันเป็นเรื่องของการดูแลกันใช่ไหม

ก็เป็นการเหมือนเติมคะแนนให้กันแล้วกันแหละ
น่ารักเอามาให้ดูกันในช่วงบ่ายแบบนี้

จริงบางคู่เขาก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เป็นคู่รักที่ดีต่อกัน

เหตุผลว่าเขาถูกกีดกัน
มันน่าช้ำใจยิ่งนัก

ชีวิตเขาถึงถูกกีดกันเรื่องความรัก

ปานนี้เจ้าบ่คิดอยากจีบแสจีบสาวบ่คิดอยากมีครอบมีครัวในบ่ ที่จริงแล้วเคยมีผู้สาวอยู่ผู้หนึง มักฮักกันจนว่าสิให้พ่อให้แม่ไปขอเป็นลูกเป็นเมียพุ่นล่ะ แต่ว่า
มันก็มีเหตุที่ต้องเลิกกันไหมเพราะว่าครอบครัวเพิ่นกีดกัน ไผละกีดกันพ่อแม่เพิ่นบ่ บ่ผัวเพิ่นผัวเพิ่นผัวเพิ่น ปะโถ คุณไป
จีบคนมีผัวแล้วอะ แต่พี่เขามีเหตุผล มันก็ไม่ได้ไง

เขาบอกว่าถ้าไปจีบคนโสด
ศัตรูเนี่ยมีเป็นแสน

ไม่ต้องไปแย่งใคร เอ้ยฟัง

ทีนี้จะทำยังไงต่อระวังให้ดีนะฮะ
ยังไงล่ะ โอ้โห ลูกปืนครับ
อย่าไปใช้ความรุนแรงต่อกันนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
แต่น่ากลัวนะคือคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วเราก็ทำใจเถอะ
อย่าไปรักเขาคนอื่นที่พร้อมจะเป็นคู่เราเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ดิฉันเปิดดูในไอจีของไทยรัฐนะ
เรียกได้ว่ามีข่าวด่วนทันเหตุการณ์มาที่ต้องจับตาดูหน่อย
ก็คือเรื่องของประกาศปิดตลาดละลายทรัพย

บางรักนะคะประกาศปิดตลาดละลายทรัพย์

เพราะพบผู้ติดโควิดแล้ว
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่บริเวณศรีลมซอยห้านะ
หรือว่าที่นั่นเขาก็เรียกตลาดละลายทรัพย์แหละ
บอกว่าให้หยุดทำการค้าตั้งแต่วันนี้นะคะ
มิถุนายนถึงสิบสองมิถุนายนเป็นต้นไปก่อน
แล้วก็พรุ่งนี้บริเวณซอยศรีลมซอยห้าตั้งแต่เก้าโมงเนี่ย
มีการตรวจคัดกรองเชิงลุกหาผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ด่วนเลยนะลงไอจีของไทยรัฐให้ทราบกัน

เผื่อว่าใครที่กำลังจะเดินทางไปที่นั่น

ก็จะได้เพิ่มความระมัดระวังดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับเราเองก็ยังต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ
ใส่หน้ากงหน้ากากล้างไม้ล้างมือทุกครั้งใน
ถ้าคุณมีความจำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะถ้ามีข่าวด่วนอะไรแบบนี้
เราก็จะพร้อมแทรกพร้อมเสริมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ไม่ตกข่าวแน่นอนเหมือนกับเรื่องนี้

ดิฉันว่าสาวหลายคนอาจจะแอบร้องกรี๊ดอยู่ในใจนะคะ
เพราะว่าคุณตำรวจนายนี้มาแห่ช่างหล่อทะลุแมสเหลือเกินจ้า
ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใคร
เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้ว
มาโอ้โหนี่เห็นบอกว่าไม่ได้หล่ออย่างเดียว

ถูกต้องหล่อทั้งภายในหล่อทั้งภายนอก
เอาเป็นว่าต้นเรื่องเลยคือภาพนี้แหละคุณผู้ชม
ที่เฟซบุ๊คชื่อกลุ่มงานจราจรสพเมืองชัยนาธ
โพสต์ภาพตำรวจหนุ่มหล่อนายนี้ช่วยยันรถจักรยานยนต์ของรายเดอร์ส่งอาหาร

แล้วแคปชั่นบอกว่าความน่ารักของตำรวจสถานี

เท่านั้นแหละชาวเน็ตนะจ๊ะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย
ชมแล้วค่ะว่าเออเป็นตำรวจทำหน้าที่ดูแลประชาชนได้อย่างดี

ไปพูดคุยกับตำรวจในนี้ก็คือหมู่วีม

คนนี้คนนี้สิบตำรวจโทพานุพงศ์ราชชัยยา

เป็นผบหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยนาท
เป็นไงเป็นไงหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวจริงเลยเชียว
เป็นตำรวจวัยรุ่นไฟแรง

บีมได้บอกนะว่าวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
ออกไปปฏิบัติหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุรถชนกัน
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของรายเดอร์ส่งอาหารคันนี้แหละเสียกลางทาง
สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด

เออไปไปตามมาไปตามช่างมาซ่อม
นี่แหละไงก็เลยจะต้องช่วยยันรถมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์เนี่ย

แต่นายตำรวจก็บอกก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่า
จะทำให้มีคนมาถ่ายรูปแล้วก็เป็นที่โด่งดังแบบนี้
เอาจริงนะหมู่วีมแกเคยโด่งดังในโลกโซเชียลแล้ว

ในช่วงเดือนกันยายนปีหกหนึ่งนู่น
ก็ยังว่านะสูงขาวตียิ้มละลายใจ
แต่ผมบอกตรงอันนี้ไม่ได้มาคุยขิงกัน
มาโชว์แกร่งไม่ได้มาโชว์อะไรกันสมัยผมเด็กเนี่ยผมนี่อย่างนี้เลยนะ หล่อแบบนี้เหรอ
สั่งโทรศัพท์ โอ้ย จะเอาอัน
สั่งโทรศัพท์ได้หมอครับพี่น้อง

เจออีกแล้วครับพี่น้อง เอ้า
เนี่ยครับภาพของพ่อหนุ่มคนนี้ที่แกะกล่องออกมากะจะเซอร์ไพรส์ลูกสาว
ลูกเตรียมเลยเตรียมเลยสไลด์หน้าจอให้เพลินเลยล่ะ
ทำไมอะพ่อ นี่แกะออกมาป๊าบ

พ่อคะไหนคะหน้าจอมีแต่ฝาหม้อค่ะให้หนูสไลด์ตรงไหนคะเนี่ย
แล้วตกลงคือยังไงล่ะคะคุณชนะ
สรุปสั่งโทรศัพท์มือถือมากะจะมาให้ลูกสาวสุดท้ายได้หม้อสุกี้
โอ้โห มึนงงเลยสิ
มึนงงกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียวเพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ ที่หนุ่มคน้ นี้ นะคะซึ่งอยู่ที่บ้านคำบง เอาอีกแล ว แท็กซี่
เทศบาลตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวคือสั่งซื้อโทรศัพท์ราคาสี่ร้อยบาท
ทำไมถามว่าทำไมมันถูกเขาซื้อช่วงโปรไง
อ๋อหกหกเดือนหก
เดือนหกที่ผ่านมาสดร้อนนี่แหละ
สั่งไป แต่กลับมาได้หม้อพี่เขาบอกเลยงานนี้โอ้เข็ดแล้วไม่เอาละสั่งออนไลน์เนี่ย
ไปแจ้งคงแจ้งความกันได้นะเรื่องของ การได้ของที่แบบไม่ตรงปกนะครับแต่อย่างนี้อย่างนั้นก็ต้องบอกว่าเราไปสั่งถูกหรือเปล่าสำหรับในเรื่องของการสั่งของ ใช่
ตรวจเช็คให้ดีแล้วกันนะคะหรือว่าแจ้งไปที่ผู้ค้าก็ได้ให้เขาคืนเงินหรือบอกเขาแบบนี้
งั้นมันก็เป็นเรื่องที่หลอกลวงกันเหมือนกันนะ
ไปดูเรื่องของการจับสัตว์หน่อยแล้วกัน
ที่ดิฉันย้ำเพราะว่าดิฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงดีคุณไม่ต้องตกใจไม่ใช่คุณ
คุณอย่าร้อนตัวนะคะไปจับตัวอะไรที่ไหนไปดูกันค่ะ
โอ้โหงัดทั้งงัดกันเลยล่ะงานนี้
ครับมีคนบอกพี่กู้ภัยพี่กู้ภัยงูงูพี่งู

เข้าไปในรถคันนี้มันมุดเข้าไปไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
งานนี้พี่เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม

รุมแบบถอดน็อตถอดชิ้นส่วนถอดกาบรถเปิดเบาะค้นหากันอย่างลุ้นระทึก

ยิ่งถอดมันก็ยิ่งหลบเฮ้ยยิ่งหามันก็ยิ่งหนีอะ
หากันอยู่นานสองงานจนสุดท้ายมันหลุดมาถึงกับตกใจเฮ้ย
เฮ้ยคุณชิสา

ก็นึกว่างูแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ไง
จิ้งเหรนจิ้งเหรนดูตัวเท่านี้คุณผู้ชม
ยังดีนะจิ้งเหรนมันยอมออกมา
ถ้ามัวช้ากว่านี้ผมว่าถอดทั้งล้อถอดทั้งไฟออก
เรียกได้ว่าต้องประกอบรถคันนี้ขึ้นมาใหม่เลยนะ
เพราะจิ้งเหรนตัวเดียวเลย โอ้โหแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็แยกย้ายแยกย้ายกันไปนะฮะ ใช่ไหม
อยากหลายเรื่องราวแต่หมดเวลาแล้วเหรอต้องพักแล้วเหรอพัก
เพลินไงเล่าเพลินเล่าเพลินเอางี้ละกันคุณผู้ชมส่งข้อความมากันเยอะ
บางคนนี่คิดคล้ายผมบอกเอาเมียไปแห่เพื่อขอฝนก็มี
หรือไม่ก็บอกว่าเอาแม่ยายไปขอฝนก็มี

เอาจริงคุณภรรยาเนี่ยเขาเป็นได้ทุกสิ่งจริงนะที่เรามาพูดเนี่ย

อ๋อเข้าใจได้เข้าใจได้ยังไงชวนคุยกันแล้วกันนะคุณผู้ชม

ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องตัดต้นกล้วย
เออเขามีเหตุผลอะไรล่ะจ๊ะ
ถ้าอยากจะรู้แล้วก็กลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้ต้อนรับสองสาวสวยค่ะ
คุณบีอำไพรัฐและคุณซายพระกามาศค่ะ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
เพราะว่ารู้ว่าคุณจะคุยเรื่องของการดูแลสุขภาพ

มั่นใจได้เลยสองสาวเขาดูแลสุขภาพดีอยู่แล้ว
แต่เพิ่มเติม เรื่องของการดูแลสุขภาพเผื่อไว้ใครไม่รู้
เขาบอกว่าเรื่องการดูแลสุขภาพมันเกี่ยวข้องกับต้นกล้วยนะ
ยังไงคะทานกล้วย
งั้นไปเฉลยกันด้วยคลิปคลิปนี้ครับ ค่ะ

ต้องกินผักผลไม้เยอะ
เงาะมังคุดทุเรียนส้มแล้วก็กล้วยเป็นต้น
ก็เลยจะเอากล้วยเป็นต้นมากิน ต้นกล้วยมา

อ้าวก็ไม่ได้ฝืนคำสั่งหมอก็ทำตามเป๊ะผิดตรงไหน

กินทั้งเปลือกกินทั้งต้น ต้มกินมันเข้าไป

ทำให้ถูกคำสั่งของหมอ ใช่

เอ้าก็ถ้าต้มให้เปื่อยเดี๋ยวก็กินได้เอง
คุณเป็นหมูหรือเปล่าคะกินเป็นต้นเป็นสูตรใหม่ของพี่ชนะนั่นเอง
ครับมีสองสาวสามสาวเลยแล้วกัน

ด้วยภาพของการขับขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ว่าเป็นใครกันที่ขับขี่เดี๋ยวได้รู้
รายการต่อไปติดตามกันด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐคุณกระเต็นและพี่เบิร์ช

หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ